มีกรณีของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่เป็นคนขับรถโดยสารสองแถว
บรรทุกคนมาเต็มรถเลยแล้วก็ขับสายไปสายมาไม่ยอมให้ใครแซง
ล่าสุดเนี่ยนะคะก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากทีเดียว
แล้วก็ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ขับรถคันนี้
มาดำเนินคดีแล้วเดี๋ยวย้อนไปดูคลิปเหตุการณ์กันค่ะ
รถสองแถวสีแดงผู้โดยสารอัดกันมาเต็มคันเนี่ย
ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนนะขับปาดไปปาดมาเปลี่ยนเลนซ้ายขวา

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมา
เส้นทางสะพานบ้านพระถนนราชศรีมาจักราช
ก็ใครพบเห็นเนี่ยก็เกิดความหวาดเสียวแล้วก็หวั่นวิตกกันทั้งนั้นเลยเนี่ยนะคะ
ล่าสุดคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปตำรวจสภ.มะเริงจังหวัดนครราชสีมาก็ตามค่ะ
ตามหาจนเจอนะคะว่าผู้ขับรถก็คือนางสาว
ชะยะตะทิตธรรมพงศ์อายุสี่สิบสามปีค่ะ
เป็นคนขับรถสองแถวสายราชศรีมาท่าช้างคันนี้แหละ
ก็มาสอบปากคำแล้วเขาก็รับสารภาพนะว่าวันนั้นเนี่ยรีบขับรถทำเวลา
เนื่องจากว่าเป็นช่วงเวลาเย็นมีผู้โดยสารใช้บริการเยอะ
ตอนนี้พอทราบว่ามันเป็นเรื่องราวใหญ่โตนี่นะเขาก็สำนึกผิดแล้วก็อยากจะขอโทษสังคม
และบอกว่าต่อจากนี้จะไม่ขับรถประมาทอีกอยากจะฝากถึงเพื่อนร่วมอาชีพด้วยว่า
เวลาขับรถอยากจะให้นึกถึงความปลอดภัยของผู้โดยสารให้มากที่สุด
ตำรวจก็เลยแจ้งสามข้อหาค่ะขับรถโดยประมาทมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
ข้อหาที่สองคือขับรถหน้าหวาดเสียวอาจเกิดอันตรายกับผู้อื่นหรือทรัพย์สิน
และข้อหาที่สามไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
โทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกิน สองพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ